มีการประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับ

ซึ่งเป็นการจัดหาในระยะที่สองวงเงินงบประมาณ แปดพันแปดร้อย ล้านบาทค่ะ
โดยถ้าที่ประชุมครม.รับทราบแล้วทางกองทัพเรือก็จะเดินทางไปเซ็นสัญญาในวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนี้นะคะ
ด้านนายกรัฐมนตรีเองก็ยืนยันกับเกษตรกรชาวสวนยางค่ะว่ารัฐบาลจะเร่งแก้ปัญหาราคายางพาราตกต่ำอย่างดีที่สุด
ค่ะ ก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะนายธีทัศน์สุขสะอาดผู้ว่าการการยางแห่งประเทศไทย
นำคณะเข้าพบพลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
เพื่อประชาสัมพันธ์การจัดแสดงผลงานผลิตภัณฑ์และนวัตกรรมจากยางพารา
ซึ่งจัดขึ้นในวันที่ สิบสี่ถึงสิบหก กรกฎาคม ที่ศูนย์การค้าโชดีซีนะคะ
พร้อมรายงานสถานการณ์ราคายางพาราให้นายกรัฐมนตรีได้รับทราบ
นายกรัฐมนตรีก็ยืนยันนะคะว่ารัฐบาลเร่งแก้ปัญหาราคายาง
โดยมอบหมายให้กระทรวงเกษตรและสหกร
จัดทำบัญชีรวบรวมความต้องการใช้ยางพาราของหน่วยงานภาครัฐ
เพื่อสรุปข้อเสนออนุมัติงบประมาณสนับสนุนการผลิต

เพื่อเปิดตลาดด้านการค้าในการสั่งซื้อยางพารา
ด้านประธานมูลนิธิช่วยคนปัญญาอ่อนแห่งประเทศไทย

เพื่อประชาสัมพันธ์และจำหน่ายดอกบานชื่น
สัญลักษณ์วันเมตตาปัญญาอ่อน สิบสี่ กรกฎาคม
โดยนายกรัฐมนตรีมอบเงินบริจาค

ทางนี้ค่ะเป็นการจัดหาต่อเนื่องในระยะที่สอง
หลังจากคอรมออนุมัติเมื่อสองปีที่แล้วจำนวนสิบหกลำ
จัดหาสามระยะคือระยะที่หนึ่งจำนวนสี่ลำ

และระยะที่สามจำนวนสี่ลำ

กองทัพอากาศก็จะเดินทางไปลงนามจัดซื้อ
ในวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนี้ค่ะ
ขณะเดียวกันการประชุมครม.วันนี้ก็ต้องจับตาถึงการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการระดับปลัดกระทรวง
ซึ่งนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมายก็เปิดเผยนะคะว่า
การจัดทำบัญชีรายชื่อเสร็จแล้วจำนวนสิบกระทรวงจากทั้งหมดสิบสี่หน่วยงาน
หากส่งรายชื่อทันวันนี้ก็จะเสนอให้ที่ประชุมพิจารณา
เช่นเดียวกับพลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ที่ระบุว่ายังไม่ทราบว่ารายชื่อของปลัดกระทรวงมหาดไทยจะเข้าสู่การพิจารณาวันนี้หรือไม่
แต่ความคืบหน้าการตอบคำถามสี่คำถามของนายกรัฐมนตรีนั้น
ได้ส่งข้อมูลถึงนายกรัฐมนตรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ไม่ได้ครับ ระยะเวลาการทำสื่อดังกล่าวยังทำต่อไปเรื่อยๆเลยใช่ไหมคะ ครับยังไม่ได้ยังยังทำต่อไปเรื่อย ยอดรวมก้อนแรกที่เราส่งไปนะคุณตอบ ๆสองแสนกว่า

เสนอชื่อนายวรานนท์ปิติวัน
อธิบดีกรมการจัดหางานเป็นปลัดกระทรวงแรงงาน
กระทรวงสาธารณสุขเสนอชื่อนายแพทย์เจษฎาโชคดำรงสุข
อธิบดีกรมควบคุมโรคเป็นปลัดกระทรวงสาธารณสุข
และกระทรวงมหาดไทยเสนอชื่อนายชัดชัยพรหมเลิศ
อธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเป็นปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นต้นค่ะ
และหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีเสร็จสิ้นนะคะ
นายกรัฐมนตรีก็จะเป็นประธานในการแถลงผลการประชุมต่อสื่อมวลชนที่ทำเนียบรัฐบาลค่ะ
รพีพันธ์เรือนสีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากทำเนียบรัฐบาลค่ะ